แต่เรื่องนี้คุณผู้ชมคะเอามาดูกันหน่อย
ผู้ชายคนหนึ่งอยู่กินกับภรรยาตัวเองมาหลายปี
เพิ่งมีลูกน้อยอายุเพียงแค่เจ็ดเดือน
วันดีคืนดีที่ผ่านมาหลายปีไม่เคยมีปัญหาอยู่ดีไม่รู้เป็นอะไร

แล้วคิดว่าเดี๋ยวเมียจะหนีเดี๋ยว เมียจะปันใจ อ้าว
อยู่ดีบอกเดี๋ยวมีคนนะลงมาจากฝ้าเพดานมาแอบคุยด้วยอะไรก็ไม่รู้
แล้วรู้ไหมว่าถึงขั้นล็อกประตู
ตัวเองออกไปทำงาน ลูกกับเมียอยู่ในห้องแถมทำร้ายเมียด้วยนะ เออ
แล้วตัวเองไปทำงานล็อกไว้สามชั้นแม่กุญแจสามชั้นอะ
เจ้าหน้าที่ต้องไปช่วยเหลือพวกเธอร้องไห้ขอความช่วยเหลือค่ะ สามีอะเหรอสามีตีเรา แล้วตีเราบ่อยไหม บ่อยใช่ไหมแล้วเรามีความประสงค์ไงวันเนี้ย บ่อยค่ะ ก็คืออยากจะออกจากตรงนี้แล้วกลับไปที่บ้านนะ กลับอยู่บ้านที่ไหน
คือเนี่ยเธอร้องไห้แบบนี้ที่ถามว่าอ้าวแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยคือมาถามมายินคุยทำไมไม่ช่วย
ไม่ใช่นะเขาเตรียมอุปกรณ์มาอยู่

ดูที่ประตูหน่อยประตูมันมีแม่กุญแจล็อกอยู่สามลูกด้วยกัน

คือคุณต้องตัดคือเจ้าหน้าที่ต้องไปเอาเครื่องมือมา
แล้วตัดกุญแจออกทีละอันทีละอันทีละอัน
สุดท้ายสามอันน่ะล็อกทั้งสามชั้นน่ะ

ใช่ค่ะโอ้โหสงสารนะยืนร้องไห้ตอบคำถามเจ้าหน้าที่
นี่คือนางสาวพัชราพรอายุสามสิบหกปี
อุ้มลูกสาววัยเจ็ดเดือนเท่านั้นเอง
ร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็ให้ข้อมูลเจ้าหน้าที่อยู่ภายในห้องเช่า
ที่ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ
สามีคือนายวิทยากรเกิดอาการหลอน
คิดว่าเมียตัวเองจะพาผู้ชายมาซ่อนไว้บนฝ้าเพดาน
แล้วก็ทำร้ายตบตีบีบคอเธอบอกว่าเธอกลัวตายมากนะคะ
ตอนเช้าสามีเนี่ยออกไปทำงานแล้วใช้แม่กุญแจ
เธอเลยบอกว่าเธอไม่รู้จะทำยังไงเลยขอความช่วยเหลือจากเจ้าของห้องเช่า
บอกให้ประสานเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือเธอโดยด่วนเธอกลัวตาย
ตำรวจสพมาตุพุทธไปถึงเจ้าหน้าที่นะคะ
ไปกับเจ้าหน้าที่พมด้วยของจังหวัดระยอง
เข้าไปช่วยเหลือนอกเหนือจากตัดกุญแจออก
พาแม่กับลูกน้อยออกมาได้อย่างปลอดภัย
เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ยังโชว์ไอ้ตัวแม่กุญแจ
เธอเนี่ยหวาดกลัวร้องไห้อยู่ตลอดเวลา

มันจะมีรอยแดงรอยช้ำนะคะ
บริเวณคอและบริเวณหัวเธอก็มีบาดแผลด้วย
เล่าแบบนี้บอกว่าเธออยู่กินกับสามีคนนี้นายวิทยากรมาสามปี
เพิ่งจะมีลูกสาวเนี่ยอายุเจ็ดเดือนดูดิตัวน้อยอะเนี่ย
คลอดเองนะคะด้วยกันหนึ่งคน
ที่ผ่านมาสามีทำร้ายร่างกายเธอมาแล้วสามครั้ง

อยู่ดีสามีก็มาเป็นแบบนี้ก่อนหน้านี้ก็ยังปกติ
สุดท้ายมาแอบรู้ว่าสามีไปเสพยาบ้า นั่นไง
แล้วเกิดอาการหลอนเห็นไหมมันมาอยู่ที่ยาบ้าอีกแล้ว อืม
หลังจากนี้เธอบอกว่าจะขอกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวที่จังหวัดเลย
สงสารลูกสาวตัวน้อยที่ต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
คือเราจะดูแลลูกคนเดียวใช่ไหม ถ้าเขาจะส่งเสียหนูก็ไม่ว่าแต่ถ้าเขาจะตามไปเพื่อที่จะไปเอาลูกหรือไปทำร้ายหนูอะไรเงี้ยหนูก็ไม่ยอม เห็นใจเธอนะคะเพราะอะไรระหว่างที่ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
เธอเนี่ยน้ำเสียงคลอร้องไห้ตลอดเวลาน้ำตาก็ไหล

เพราะเธอก็เพิ่งจะมีลูกน้อยกลายเป็นอยู่ดีสามีไปเหมือนหลอนยาบ้า
เพิ่งจะมาเสพแล้วกลายเป็นมาทำร้ายร่างกายเธอแบบนี้
อยากกลับไปคือไม่เอาเรื่องสามีนะถ้าสามีไม่ตามมาระราน
อยากส่งเสียเธอยอมเธอโอเค
ทีนี้แน่นอนเบื้องต้นตอนนี้พมของจังหวัดระยองนะคะต้องส่งตัวเธอ

แล้วก็นี่แหละค่ะก็คงจะต้องติดต่อครอบครัวของเธอ
ให้มาดูแลกันหน่อยว่าจะเอายังไงต่อไปดี เนาะ อืม ใช่ใช่ เพราะเกรงว่าตัวสามีจะ กลับมาจะทราบเรื่องแล้วจะคลุ้มคลั่งหนักไป ใหญ่อะเนาะ ค่ะนี่คือ ทำร้าย แค่เธอแล้วถ้าวันหนึ่งไม่รู้ว่าจะ ใช่ ค่ะกลัวจะ ทำร้ายถึงแก่ชีวิต